ถึงข่าวใหญ่ข่าวหนักส่งท้ายปีนี่แหละฮะก็ประเด็นนี้แหละครับ
ประเด็นที่มีหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีถูกคนร้ายบุกเข้าไปในห้อง
ภายในคอนโดของเธอนะครับหวังจะล่วงละเมิดทางเพศ
และท้ายที่สุดมีการต่อสู้กันคนร้ายเนี่ยชักมีดออกมาแทงผู้หญิงคนนี้
เข้าที่ต้นขาซ้ายและไปตัดเส้นเลือดใหญ่คุณ
จนทำให้ผู้หญิงคนนี้ต้องวิ่งออกมาจากห้องนี่จุดตรงนี้ห่างจากห้องของเธอแค่สิบเมตร
ใช่ค่ะ เธอวิ่งไปยืนตรงระเบียงนะอันนี้ที่พยานที่เห็น เธอวิ่งไปยืนตรงระเบียง
และจากนั้นก็มาล้มฟุบหน้าลิฟต์ตรงนี้เลือดไหลทะลักออกมา
เพราะว่าเส้นเลือดใหญ่ถูกตัดขาดแล้วก็เป็นจุดอันตรายที่ทำให้เลือดมันไหลออกมาเยอะ
ก่อนเธอจะสิ้นใจเธอบอกกับพยานคนที่อยู่ในคอนโดที่เข้ามาช่วย
บอกว่าช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยคนร้ายบุกเข้ามาในห้องเธอ
หลังจากนั้นแป๊บเดียวเธอสิ้นใจเลยนะครับ
ลายเป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
แล้วก็เกิดขึ้นช่วงเวลาห้าทุ่มกว่าของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบศพของหญิงสาวอายุ ยี่สิบสาม ปี
บาดเจ็บสาหัสวิ่งออกมาจากห้องพักแล้วก็เสียชีวิตหน้าลิฟท์ชั้นเจ็ด
เลือดท่วมเลยนะฮะแล้วก็มีการปิดล้อมคอนโดมิเนียมแห่งนี้
ตลอดทั้งคืนตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ
ตำรวจปิดล้อมเพื่อตรวจหาหลักฐานและเชื่อมั่นว่าคนร้ายอยู่ในคอนโด
ใช่คือเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติการกันทั้งวันเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นการสแกนคนเข้าออกที่จุดเดียวของคอนโด
รวมถึงค้นทุกห้องในคอนโดนี้มีอยู่สองร้อยสี่สิบสี่ห้อง
ใช่นะครับแล้วก็ต้องดูหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
รอยเลือดที่เป็นรอยเท้าของคนร้ายเนี่ยวิ่งหนีไปชั้นไหนอย่างไรบ้าง
และอย่างหนึ่งคอนโดแห่งนี้นะมีทางเข้าออกทางเดียวนะครับ
มีกล้องวงจรปิดอยู่ที่ประตูทางเข้าออกของคอนโด
ดังนั้นถ้ามีใครวิ่งหนีออกมาคือตำรวจดูภาพก็จะรู้
แต่ทีนี้มันไม่มีคนออกมาไงก็เลยต้องมีการปิดล้อม
เพราะเชื่อว่าคนร้ายอยู่ภายในนะครับ
กระทั่งเมื่อคืนนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ
พลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ก็เดินทางมาที่เกิดเหตุพร้อมกับเปิดเผยกับนักข่าว
บอกว่าจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว เมื่อคืนเนี่ยท่านผู้การภาคหนึ่ง
ยังใช้คำว่าผู้ต้องสงสัยนะครับเพราะว่านำตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำ
แล้วเขายังไม่ปริปากรับสาภาพ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกก็ยังถามเขาเลยพวกหลักฐานแผลที่นิ้วมือนิ้วกลางข้างซ้าย
เพราะว่าตอนแรกผู้ต้องสงสัยตอนนั้นเขาก็ยังปฏิเสธว่าแผลนี้มันเกิดจากการทำงาน
ใช่ฮะแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจมั่นใจในผลนิติวิทยาศาสตร์
รอยคราบเลือดในห้องผู้ก่อเหตุรวมทั้งรอยบาดแผลที่มือและข้อมือของนี่ผู้ต้องสงสัยรายนี้นะครับ
โดยผู้ต้องสงสัยรายนี้ฮะคือนายณัฐชัยอาจสามารถอายุ สี่สิบเอ็ด ปี อาศัยอยู่ชั้น สาม ภายในคอนโดเดียวกันกับผู้เสียชีวิต
ทีนี้ครับนำตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้นะฮะพร้อมกับภาพวงจรปิดที่เห็นอะไรต่างๆนานานะครับ
มาสอบสวนโอ้โหสอบเข้มกันเลยนะ สอบเข้มตลอดทั้งคืนแล้วครับ ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าผู้ต้องสงสัยสารภาพว่ากระทำการดังกล่าวจริงหลังจากนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนฮะ
เปลี่ยนคำว่าผู้ต้องสงสัยกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วนะครับผู้ต้องหาอ้างว่าขณะก่อเหตุอยู่ในอาการมึนเมา
และเกิดอารมณ์ทางเพศเนื่องจากภรรยาเนี่ยเพิ่งจะคลอดลูกได้เพียงสิบห้าวัน
ทีนี้ครับก็อาศัยจังหวะในการที่เข้าไปอยู่ในห้องของผู้ตาย
เพราะเห็นว่าผู้ตายเนี่ยออกมาจากห้องแล้วไม่ได้ล็อก ตัวเขาเองนะฮะไปนี่คุณ ค่ะ
เขาบอกว่าไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วหลังจากนั้นพอผู้ตายเข้าห้อง
ก็เลยมีการออกมาเพื่อจะล่วงละเมิดทางเพศ ผู้ตายเนี่ยขัดขืนจนมีการต่อสู้กัน
แล้วเขาก็ชักมีดออกมาแทงจนผู้ตายไปเสียชีวิตหน้าลิฟต์นะครับ
แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็หลบหนีออกจากห้องนั้นนะฮะฟังเสียงของผู้การภาคหนึ่ง
ซึ่งผู้การภาคหนึ่งให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนะต้องบอกไว้ก่อนส่วนอัปเดตต่างๆ
เดี๋ยวในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราอัปเดตเพิ่มเติมให้ด้วยนะฮะ
ประเด็น เรื่องนี้ก็คงจะเกี่ยวกับเรื่อง การ เข้ามา ทำร้ายนะครับ
การเข้ามาทำร้ายเป็น หวังที่จะ ล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
แล้วก็ท่านผู้เสียชีวิตก็ ก็ต่อสู้นะครับ
มีร่องรอยการต่อสู้แล้วก็ถูกแทงด้วยอาวุธมีดที่ต้นขานะครับ
เป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตนะครับ
หลายจุดเนี่ยก็มีพบร่องรอยพบเลือดพบอะไรหลายอย่างนะครับ
ก็อันนี้ก็เก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
มั่นใจฮะว่าเราจับตัวคนร้ายรายนี้ได้แน่นอนแล้วก็ไม่ผิดตัวนะฮะ
เราจะมัดด้วยพยานหลักฐานทั้งพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และพยานบุคคล
นี่แหละครับคำให้สัมภาษณ์ของผู้การภาคหนึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ
แล้วก็บอกเพิ่มเติมบอกว่าสอบปากคำพยานไปแล้ว
คนทุกคนให้การที่เป็นประโยชน์แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือสามารถคุมตัวของนายณัฐชัยไว้ได้แล้ว
ซึ่งนายนัทชัยนะฮะอาศัยอยู่ในคอนโดตึกเดียวกันกับผู้เสียชีวิตอาศัยอยู่ที่ชั้นสามห้องเลขที่เก้า
ซึ่งอยู่ใกล้กับบันไดหนีไฟนะครับจากแนวทางการสืบสวนของตำรวจก็พบว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้นะฮะ
ก็เห็นผู้เสียชีวิตเนี่ยเดินลงมาบริเวณด้านล่าง ซึ่งตัวผู้ต้องสงสัยหรือว่าผู้ต้องหาตอนนี้นะฮะก็เดินสวนขึ้นลิฟต์ไป
ซึ่งจากหลักฐานกล้องวงจรปิดก็พบว่าเขาได้เดินขึ้นห้องและเปลี่ยนเสื้อจากสีขาวเป็นสีน้ำเงินจากนั้นเดินขึ้นไปที่ห้องของผู้เสียชีวิต
เพื่อไปดักรออยู่ภายในห้องหวังจะกระทำชำเราหรือว่าหวังจะล่วงละเมิดทางเพศนะครับ แล้วก็คาดว่าห้องของผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ได้ล็อกประตูโดยตัวผู้ต้องหาไปหลบซ่อนในตู้เสื้อผ้ารอจนผู้ตายเนี่ยกลับเข้ามาในห้องพักกระทั่งผู้ตายกลับเข้ามาในห้องผู้ก่อเหตุผู้ต้องหาเนี่ยได้ออกมาจากตู้เสื้อผ้าและพยายามค่ะ จะล่วงละเมิดทางเพศ
ผู้ตายนั้นขัดขืนต่อสู้นะครับผู้ต้องหาจึงใช้มีดปลายแหลมที่พกติดตัวมาแทงเข้าที่ต้นขาของผู้ตายไปหนึ่งครั้งแล้วก็เดินเท้าเปล่าเปื้อนเลือดหลบหนีออกมาจากห้องลงมาจากบันไดหนีไฟด้านข้างจนมาเจอพยานคุณ
เพราะมีพยานที่ไปเจอหน้าเขานะนะฮะเสื้อผ้าที่โชกเลือดเนี่ยเหมือนกันนะครับไปเจอจะๆห่างห้าเมตรเองเนี่ยมาเจอตรงจุดชั้นหก
จากนั้นตัวผู้ต้องหาหลบหนีลงบันไดมาที่ชั้นสามผ่านห้องของตัวเองไปหยุดที่ราวตากผ้ากลางอาคารที่ชั้นสามแล้วก็เดินวนขึ้นไปบันไดหนีไฟกลางตึกขึ้นมาที่ชั้นห้าโดยมีคราบเลือดตลอดทางนะครับ
จนกระทั่งคราบเลือดเนี่ยมาหายไปที่หน้าห้องว่างชั้นที่ห้านี่แหละครับจุดห้องว่างชั้นที่ห้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบเสื้อสีน้ำเงินเปื้อนคราบเลือดแล้วก็ปอกมีดที่ถูกทิ้งไว้ในชักโครกของห้องชั้นห้านี้นะครับ
เที่ยงนี้เนาะมีการทำแผนประกอบคำรับสาภาพใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้า
เรื่องของการทำแผนเพิ่มเติมได้ในข่าวเที่ยงด้วย
แต่ว่าวันนี้จริงนักข่าวของเรานี่ลงพื้นที่ไปเมื่อเช้า

ตัวนายนัทชัยผู้ต้องหาคนนี้นะ
เราก็ไปพยายามสอบถามข้อมูลจากคนที่อยู่ในคอนโด
โดยเฉพาะไปคุยกับรอปภแล้วก็เป็นช่างเทคนิคของคอนโดด้วย
เพราะว่าอย่างน้อยรอปภทำหน้าที่อยู่
เขาน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานายนัทชัยบ้าง

ว่าตัวผู้ต้องหาคนนี้เขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่คอนโดนี้ไม่นานนะคุณ
อยู่ได้ประมาณสามเดือนเท่านั้นเอง
แล้วห้องที่เขาอยู่เนี่ยก็มีทั้งตัวเขามีเมีย
แล้วก็ลูกเล็กสิบห้าวันรวมถึงแม่ยายอาศัยอยู่ด้วย
ก็คือเมียเพิ่งจะคลอดลูกนะ
ใช่ค่ะโดยเราไปพูดคุยกับนายสุริยันพ่วงเรือ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำคอนโดเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังว่าเวลาที่ผมออกตรวจตราความเรียบร้อยตามตึกเนี่ย
ผมเจอคนนี้นายนัทชัยประจำเลย
แล้วเวลาที่ผมเจอเขานะเขาจะอยู่ไม่ซ้ำที่
เราก็เลยถามไงว่าเอ้าอยู่ไม่ซ้ำที่คืออะไรบอก

จะเห็นเลยข้างตัวเขามีบุหรี่มีเบียร์
แล้วก็จะไปนั่งดื่มตามชั้นต่างของคอนโดเนี่ย
ซึ่งห้องจริงเขาอยู่ชั้น๓

ห้องชั้นสามนะฮะแต่อย่างที่บอกไปว่าคอนโดแห่งนี้
มีบางห้องที่ไม่มีผู้พักอาศัย
และอาจจะมีกลุ่มวัยรุ่นขึ้นไปรวมตัวอยู่ในห้องนั้น
รวมถึงห้องชั้นห้าที่มีการไปพบหลักฐานว่า
ตัวผู้ต้องหาเข้าไปแอบซ่อนแล้วก็ไปทำความสะอาดเสื้อผ้าด้วย
ก็มีกระป๋องเบียร์ไงกระป๋องเบียร์ที่ดื่มแล้วนะ

ทีนี้เนี่ยทางรอปภเขาก็ให้ข้อมูลนะว่า
ผมได้รับการร้องเรียนบ่อยมากเลย
ตั้งแต่ลูกบ้านคอนโดคนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่นี่
ว่าผู้ชายลักษณะคล้ายแบบนี้นะมาเคาะห้อง
บางทีมาพยายามที่จะแบบเปิดประตูลูกบิดห้อง
ลูกบ้านคนอื่นเจอลักษณะนี้ประจำเลย
เดี๋ยวให้ทางรอปภเล่าให้ฟังหน่อยละกัน ครับ
ตั้งแต่เขาย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยประมาณเดือนสามเดือน
ประมาณสามเดือนนะที่ผมคร่าวไว้อะ
ก็มันก็เริ่มมีเหตุที่ว่าเคาะประตูมั่ง

คนร้ายเนี่ยผมอะนะ
ในในฐานะที่ว่าผมทำงานอยู่อยู่เป็นช่างอยู่ที่นี่นะฮะ
ผมเคยเห็นคนร้ายเนี่ย
เคยเห็นเยอะเยอะเพราะว่าเขาจะชอบมานั่งสูบบุรี
แล้วก็ดื่มเบียร์ตามปกติของเขานะ

ที่ชั้นสามและมาอีกวันหนึ่ง

ก็เบียร์หนึ่งขวด ที่ผมสังเกตดูนะ
และอีกวันหนึ่งขึ้นไปด่านฟ้า

ก็ดูดบุหรี่กับเบียร์กระป๋องยาว

ผมเจอที่ดาดฟ้าผมเจอที่ชั้นนู้นชั้นนี้
แล้วเราไม่ได้คุยกับรอปภอย่างเดียวนะคุณผู้ชม

ที่ผ่านมานะใช้คำนี้เลย

ไม่มีเลยทะเลาะวิวาสก็ไม่มี

จนผู้ชายคนนี้นายนัทชัยเนี่ย

ลูกบ้านร้องเรียนประจำเลยว่า

แล้วยิ่งพอพอมาเป็นข่าวแบบนี้
นิติเองก็ตกใจมากเหมือนกันนะคะ

โหดเยี่ยมถึงขั้นฆ่าจนมีคนตาย

ในห้องนี้คนร้ายเขาก็อยู่แบบ

มีลูกเล็กอีกไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ตอนดึกนะคะแต่คราวนี้เราจะไประบุเลยว่าเป็นห้องนี้ ไม่ได้ถูกไหมคะ
เพราะเวลาที่เจ้าหน้าที่ของเราขึ้นตรวจเนี่ยส่วน
จะไม่เจอนะคะในตรงนี้ก็เลยได้แค่รับข้อมูลไว้นะคะว่าห้องนี้ห้องนี้นะเขาสงสัยหรือว่าผู้ชายลักษณะนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยดีใจมากโล่งมาก มันทำให้คลายกังวลไปได้ถึงความปลอดของของลูกบ้านนะคะที่ พอตำรวจจับได้พี่รู้สึกยังไง
เนี่ยค่ะก็คลายกังวลนะคะหลังจากจับกลุ่มตัวได้แล้ว
แต่เอาจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ต้องทำงานกันอย่างหนักเลยนะ
ผู้กำกับสพบางพลีบอกว่าโอ้โหทั้งการตรวจตาทั้งการออกค้นเนี่ย
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะในคดีใหญ่คดีนี้นะครับ
ตำรวจต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นการสอบปากคำพยานบุคคลภายในคอนโดแห่งนี้
การหาพยานหลักฐานนะครับแล้วก็เรื่องของนิติวิทยาศาสตร์
และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปิดปากรับสาภาพของผู้ก่อเหตุนะครับ
นี่ฮะทางด้านของภูมิกับการสพบางพลี
ได้สรุปคำรับสาภาพของผู้ก่อเหตุ
ผู้ต้องหาบรายนี้ก็คือนายนัทชัยไว้เรียบร้อยแล้ว
นายนัทชัยให้การรับสาภาพไว้แบบนี้นะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุลงมาซื้อเบียร์ที่หน้าคอนโด
จากนั้นเดินขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสาม

แล้วขึ้นไปนั่งดื่มเบียร์ที่บันไดหนีไฟกลางคอนโดของชั้นเจ็ด

จึงไปหมุนลูกบิดห้องของผู้ตาย
ซึ่งผู้ตายไม่ได้ล็อกห้อง

เขาแค่ตั้งใจเข้าไปเอาทรัพย์สิน
ก็คือเอากระเป๋าที่วางไว้บนที่นอน
แต่ผู้ตายกลับเข้ามาในห้องพอดี
ตัวเขาเองก็เลยรีบไปซ่อนตัวในห้องน้ำ
รอจนผู้ตายทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
เขาตั้งใจออกมาเพื่อจะขโมยกระเป๋าแล้ววิ่งออกไปเท่านั้น
นี่การเปิดปากของนายนัทชัยนะฮะ
แต่ผู้ตายร้องเขาเลยเอามือปิดปาก

ผู้ตายจึงไปหลบซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้า

กลายเป็นว่าผู้ตายจึงไปหลบซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้า
ตัวนายนัทชัยเองจึงลากผู้ตายออกมา
แล้วเกิดการต่อสู้กันอีกครั้ง
ตัวผู้ต้องหาก็เลยใช้มีดที่เตรียมมาข่มขู่
แต่ผู้ตายสู้ผู้ต้องหาก็เลยแทงเข้าที่หน้าขาของผู้ตาย
จากนั้นผู้ต้องหาวิ่งหลบหนีทางบันไดหนีไฟ
ถอดเสื้อแล้วก็ทิ้งปลอกมีดที่ห้องว่างชั้นห้า
แล้วกลับเข้าห้องพักที่ชั้นสามตามปกติ

จนกระทั่งตำรวจมาเคาะเรียก

เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเคาะเรียกทุกห้อง
ห้องจนกระทั่งมาเจอผู้ชายคนนี้
ถ่ายรูปทำประวัติเรียบร้อยแล้ว
ตัวของผู้ต้องหาตอนนั้นไม่ได้ถูกจับกลุ่มโดยทันทีนะครับ
ผู้ต้องหาออกไปทำงานตอนเช้าตามปกติ
จนกระทั่งตำรวจเขาใช้วิธีการ
ในการที่เอาภาพถ่ายผู้ต้องสงสัยทุกคนเอามาดู
และทีนี้ตำรวจซูมดูเห็นที่มือมีบาดแผล
จึงเกิดเป็นที่มาว่าตำรวจไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
และสารภาพในที่สุดว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
เบื้องต้นทางภูมิกับการสภ.บางพลีเปิดเผย
บอกว่าได้มีการแจ้งข้อหานัก
ไม่ว่าจะเป็นข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธ

จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โดยพนักงานสอบสวนเปิดเผยว่าคนร้าย
ให้การรับสาภาพว่าที่ทำไปเพราะเมา

เนื่องจากภรรยาเพิ่งจะคลอดลูกได้เพียงสิบห้าวัน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประสงค์ต่อทรัพย์ของผู้ตายนั่นเอง

เพราะว่าทีมข่าวของเราไปหลายจุด
ไม่ว่าจะเป็นสารที่เกิดเหตุก็ยังเฝ้าอยู่
ไปที่สพบางพลีก็ยังอยู่นะ
เพราะว่าจะมีการนำตัวของผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
คดีนี้เป็นที่สนใจของตัวลูกบ้านคอนโดเอง

รวมถึงทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านญาติของผู้ต้องหาด้วยนะ
เพราะว่าญาติของผู้ต้องหามีการเปิดเผยออกมาเหมือนกันว่า
ไม่คิดเลยว่านายนัทชัยจะก่อเหตุฆ่าคนตายได้
ทั้งที่ตัวเองก็มีเมียแล้วเพิ่งมีลูกน้อยเอง
ใช่เพราะฉะนั้นทั้งหมดเลยนะทุกประเด็นเลยคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

เดี๋ยวรอติดตามได้ในช่วงต่อไปของข่าวเที่ยงไทยรัฐด้วย